ไปดูเรื่องของเต่าเขาบอกว่าเต่าเนี่ย

เขาส่งเสียงเหมือนคนคุยแล้วก็บ่นพึ่มพำ

เป็นลักษณะของเต่าคู่ได้นะคะที่จังหวัดนครราชศรีมานะ

ก็คือเรื่องของซากเรือโบราณที่จังหวัดกระบี่
ขุดขึ้นมาเจอแล้วเขาก็บอกน่าจะมีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปี
ตามระเบียบค่ะขาวโพลนเพราะอะไร

มีคนเอาแป้งไปลงเรียบร้อยขอเลขเด็ดกันนะคะ
ซากเรือนี้ทำจากไม้ตะเคียนทองด้วยทั้งต้นแบบสมบูรณ์ค่ะ
ความยาวเจ็ดเมตรกว้างสามสิบเซนติเมตร
แต่ว่าตอนนี้ถูกเอามาเก็บรักษาไว้แล้วนะ
ที่บริเวณที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน
ตำบลทับปริกอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
นายนิคมเกิดสุขผู้ใหญ่บ้านเล่าให้ฟังถึงที่มา
บอกว่าชาวบ้านออกไปหาปลาบริเวณคลองกระบี่ใหญ่
แล้วพบซากเรือฝังอยู่ในโครนก็เลยช่วยกันขุด
แล้วก็เอาขึ้นมาเก็บรักษาไว้แบบนี้
เบื้องต้นบอกว่าน่าจะเป็นเรือโบราณอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีนะคะ
ซึ่งระหว่างที่นำขึ้นมาจากคลอง
ปรากฏว่ามีปรากฏการณ์แปลกขึ้นมาด้วย
ก็คือมีเสียงฟ้าร้องตลอดเวลาเลย
ชาวบ้านมีความเชื่อว่าจะต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์

เพื่อความเป็นสิริมงคล
และก็ขอโชคขอลาบตามความเชื่อค่ะ
พาคุณผู้ชมมาดูเต่าพูดได้
อยู่ที่บ้านท่าหลวงอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
ชาวบ้านเขาแห่ไปดูความแปลกนะ
ซึ่งเป็นบ้านของนางนิ่มบุญพิมายค่ะ
ก่อนหน้านี้มีคนในหมู่บ้านหลายราย

ขอเลขเด็ดจากเต่าพูดได้ตัวนี้

มาจากการเพ่งและการพินิษฐ์

นิ่มเจ้าของเต่านี่เล่าให้ฟังถึงความแปลก
บอกว่าอยู่ที่เสียงฮึมฮัมฮึมฮัม
คล้ายคนพูดคุยกันตลอดเวลา

กับสามีออกไปทอดแหจับปลาค่ะ

ได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกัน
ก็เลยเดินเข้าไปดูคือเสียงคุยกันมันอยู่ข้างป่าไง
มันอยู่ป่าข้างทางไงก็เลยเอ๊ะใครคุยกันอะ
หยุดสักทีเลยก็เลยเข้าไปดูอ้าวเจอว่าเป็นเต่า
เต่าเขาเดินไปเดินมาอยู่ในพงหญ้าแล้วหยุดนิ่งฟังสิ
อ้าวนี่มันเสียงเต่าเนี่ยเท่านั้นแหละค่ะ

อะไรสักอย่างนั่นแหละเขาเป็นเสียงฮึมฮัมไงคะฟังจับไม่
จับไม่ได้สับหรอกแต่เป็นเสียงฮึมฮำฮึมฮำ

ก็เลยอุ้มเอาเต่าตัวนี้มาเลี้ยงไว้เพราะเชื่อว่าน่าจะให้โชคให้ลาบได้
ทีนี้ถัดมาอีกหนึ่งสัปดาห์ค่ะพบว่ามีเต่าอีกหนึ่งตัว
เข้ามาเดินวนไปวนมาอยู่ในบริเวณบ้านก็เลยทำยังไงคะ